ไปต่อกันที่การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ
ครั้งที่สามสิบเจ็ดที่จังหวัดนคร

มีการจัดการแสดงโซลสุดพิเศษ

ในสนามชนโคกันต่อสองสามครับชกครับ
ที่เห็นออกหมัดอาวุธกันเต็มที่อยู่นี้นะคะคือนายสุรพลโชติธรรมโม
ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวนครศรีธรรมราชและนายภักดี
เหมธานนท์ค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมาราชูทิศนครศรีธรรมราช
ที่ขึ้นสังเวียนศึกยอดมวยช้างชนยักษ์เป็นสีสันในงานแถลงข่าวการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบเจ็ด
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นเจ้าภาพค่ะ
ซึ่งผลการชกก็เป็นไปตามคาดนะคะแม้ว่านักมวยจำเป็นทั้งคู่จะพยายามออกอาวุธกันแบบดูเดือด
ท่ามกลางกองเชียร์เด็กนักเรียนในสังกัดของตนเองที่มาให้กำลังใจกันล้นสนามแบบที่เห็นค่ะ
แต่ว่าผู้ใหญ่เยิ้มเรืองดิตนะคะผู้ใหญ่หมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลท่าข้ามอำเภอท่าศาลา
เจ้าของพิพิธภัณฑ์รูปปัดโบราณชื่อดังก็รับหน้าที่เป็นกรรมการกิตติมศักดิ์
แล้วก็ตัดสินให้ทั้งคู่เสมอกันไปในที่สุดค่ะแล้วก็ได้รับรางวัลนะคะ
เป็นสร้อยคอลูกปัดโบราณไปคนละเส้นด้วยค่ะ